คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่คู่หวานคู่จิ้นคู่นี้นะคะ
สำหรับคู่จิ้นเอ็นไวน์ณเดชน์แล้วก็ยายา
ล่าสุดทั้งคู่มีโอกาสได้ไปถ่ายทำละครไกลถึงสวิตเซอร์แลนด์
ก็เลยมีภาพหวานมาให้แฟนของเราได้ฟินกันถึงขั้นสุดนะคะ
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็บอกว่าอย่าเพิ่งมโนกันไปไกลเลยนะคะ
ขอบอกแบบเขินว่าเป็นแค่บทบาทในละครเท่านั้นจริง
อกจากนี้ณเดชน์ยังเผยถึงความรู้สึกที่ได้ฝึกคลาสโยคะกับแอนทองประสม

ก็เลยอยากจะยืดเส้นยืดสายบ้างก็เท่านั้นเอง
อาจจะเป็นเพราะว่ารูปเพราะว่ามูธแอนโทนของเสื้อผ้า
เรื่องของความใกล้ชิดอะไรอย่างนี้ด้วยที่แบบว่าในละครมันต้องมี

คือช่วงสวิสเตอร์แลนด์คือจะเป็นท้ายของเรื่องแล้ว
ใช่ค่ะก็จะเป็นแบบว่าช่วงที่จะได้รักกันอะไรอย่างนี้
ได้มีเวลาสวีทกันนอกจอยังไงไหมคะแบบไปเที่ยวอะไรกัน เราทำงานกัน
แต่พระอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมคะจนพระอาทิตย์ลง
เราทำงานกันแบบต่อเนื่องไม่หยุด

พี่แอนก็จะมีวันหนึ่งที่แบบเราเสร็จเร็วอะไรอย่างนี้
แอลก็บอกวันนี้ฉันจะไปช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้
ทุกคนก็ต้องเลิกหมดเพราะผู้กำกับก็อยากไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย
มีโอกาสว่างก็เลยแบบพี่แอนก็ชวนว่าเออมาทำท่าโยคะถ่ายกันหน่อยอะไรอย่างนี้
เกรงใจด้วยครับแล้วก็เป็นห่วงชีวิตของพี่แอนด้วยครับผม
ไม่รู้ว่าทำให้พี่แอนแบบอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

แล้วก็เวลาแบบปวดเส้นปวดอะไรอย่างนี้

แล้วถ้าถ่ายกับยาย่าในท่วงท่าโยคะแบบนี้